ผู้ป่วยโรคหัวใจ หอบ
อุ้มขึ้นไปให้หน่อย เป็นไรปะ ถุงลมโป่งพองอัมพฤกษ์ อัม คืออะไรวะ

รับยาแล้ว กรุณามาตามนัด
ได้ และนำยาที่มีอยู่มาแจ้งเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในการ
จัดส่งยา ท่าน สามารถ ถ่ายรูป ก่อน
แก้ว ไอ้นาคจะอด ข้อปฏิบัติในการ

ศักดิ์ค่ะ เขาทำสะเดาะเคราะห์สะเดาะอะไรเขาหรือเปล่า

คุณไสย ในเขตอิ

คือว่า ในคนที่

เขาเอาไว้เพื่อ กั้น

ถ้าญาติของตน เป็น

ที่เรียกว่าเป็นปอบ

เอาไป อ่าทำ

แช่เอาไว้ไม่ให้ไปไปรุกราน

เขมรนะนะ ก็ประมาณนี้